เราตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้จะครบ หนึ่ง ปีเต็มนะคะ
แต่ว่ามันมีความคืบหน้าของคดีเป็นระยะค่ะ
ล่าสุดมีเพจเฟซบุ๊คเพจหนึ่งค่ะระบุบอกว่าตัวละครชื่อว่านายสอเป็นคนนั่งเฝ้าศพ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายสอคนนี้นะคะ
เจ้าตัวยืนยันว่าคือได้ไปตามหาน้องชมพู่กับลุงคล้ายแล้วก็ลุงพลจริง
แต่ปฏิเสธไม่ได้ฆ่าไม่ได้นั่งเฝ้าศพตามที่มีการกล่าวอ้างนะคะ
แล้วก็เป็นเครื่องดักฟังได้ด้วยในรถของลุงพล
ตอนแรกลุงพลบอกว่ารู้มาเป็นเดือนแล้วนะว่าเจอสิ่งนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจนกระทั่งยูทูบเบอร์

ไปหาข้อมูลบอกว่าไอ้เจ้ากล่องดำเล็กขนาดสักประมาณสองนิ้วเนี่ย
แล้วใช้เป็นเครื่องดักฟังได้ด้วยนะคะ
ลุงพลบอกว่าพบเนี่ยมาเดือนกว่าแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร

ใช่นะคะอยู่ใต้เครื่องเสียงหน้ารถมาเป็นเดือนแล้วก๊อฟนะคะ
ที่อยู่โดยดูจากโทรศัพท์มือถือย้อนหลังได้หกสิบวัน

หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าลุงพลพูดคุยกับใคร
จะได้ยินเสียงลุงพลทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วจะมีค่าใช้จ่ายอินเตอร์เน็ตเดือนละห้าสิบบาท
การติดตามยานพานะทำแบบไหน
คืออย่างนี้ค่ะถ้าเกิดว่ายานพานะของลุงพล

ก็จะมีการส่งสัญญาณเตือนไปยังปลายสายโทรศัพท์ทันที
หากใช้โหมดดักฟังโทรศัพท์ก็จะโทรกลับ

ก็จะได้ยินเสียงปลายสายทันทีเช่น

แล้วก๊อฟเคลื่อนรถออกไป ครับ
บอกว่าคุณออกจากจุดที่กำหนดแล้วนะ

แต่คงไม่แจ้งความดำเนินคดีกับใครนะคะ
ส่วนป้าแตนภรรยาลุงพลบอกว่ารู้นะว่าเป็นของใคร
แตนบอกแบบนี้นะแต่คงไม่เอาผิด
ส่วนตัวเชื่อว่าคนทำน่าจะหวังดีต่อครอบครัวนะคะ
คือครอบครัวก็ถูกโจมตีมาตลอดอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากที่จะตอบโต้นะคะก็แล้วแต่

อยู่ใต้เครื่องเสียงใต้เครื่องเสียงรถยนต์บริเวณเกียร์รถ
จะวางอยู่นั้นผมจะวางผมจะวางบัตรบัตรเติมน้ำมันไว้ประจำ
พอหยิบบัตรเติมน้ำมันอ้าวมันกล่องอะไรเนี่ย

ถ้าใครเป็นเจ้าของก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงหน่อยว่าทำเพื่ออะไร
ทำไมไม่บอกว่ามีเครื่องพวกนี้อยู่ในรถผม
เพราะว่าผมก็ไม่อยากไป ท้อแย่กับใคร

ประกาศหาเจ้าของสักหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องครับ ไม่อยากเจอเจ้าของเดี๋ยวมันจะไม่ได้ติกล่อง
แต่ป้าก็มองตรงที่ว่าถ้ามันเป็นเครื่องดักฟัง
ถ้าคือถ้าเขาใส่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ค่ะ มันก็มันก็ถูกต้องแล้วคือเขาเป็นห่วงว่า
ถ้าลุงขับรถไปอย่างนู้นอย่างนี้เจออย่างนู้นอย่างนี้จะได้มีพยานหลักฐานอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ขอบคุณมากมากขอบคุณจริงคือท่านเป็นห่วงจริงอะที่ท่านติดน่ะ
ทุกอย่างที่อยู่แถวนี้คือด้วยความเป็นห่วงทุกครั้ง
จากใจท่านจริงจริงลุงก็คิดกันมาหมดแหละ
คือมันมีสองด้านอะเนาะด้านหนึ่งเขาจะทำยังไงกับเราไหม

คือถ้าสมมุติว่าเขาเอากล้องกล้องหน้ารถมาติดให้
เขาอาจจะหวังดีครับไว้ดูอุบัติเหตุ
ผมว่าคงไม่ใช่เจตนาดีนะ

เขาไม่ทำหรอก แต่คงไม่น่าหวังดีแต่ฟังเสียงจากเสียงลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ผมว่าคุณผู้ชมพอจะเดาออกว่าเขาหมายถึงใคร
เพราะมันจะมีประโยคบางประโยคเรื่องของคนทะเลาะกันมีปัญหากัน

มีคนบางคนเคยพูดมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าเปลี่ยนไปหรือเปล่า
ลองเชื่อมโยงกันดูแต่เราไม่ขอชี้เอาว่าเป็นใครแล้วกัน
ลุงพลป้าแตนเนี่ยไปเข้าเครื่องจับเท็จเก็บหลักฐานทั้งหมด
แล้วก็เก็บหลักฐานจากลูกชายลุงพลเพิ่มเติมด้วย
มีบรรยายงานว่าอาจจะมีคำตอบไม่เกินหนึ่งเดือนหลังจากนี้

เพจอย่าหาธรรมมีการโพสต์ข้อความระบุว่า
สาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตนั้นเนี่ย
อาจจะเกิดจากการพลั้งมือของใครบางคน
หรือมีใครพาไปซ่อนแล้วปล่อยให้น้องขาดอาหารจนเสียชีวิต
แล้วคนร้ายคนนั้นอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน
และยังพูดถึงตัวละคร คือนายสอเสือ

ซึ่งที่ผ่านมานายสอเสือไม่เคยออกสื่อใดเลย

แต่นายสอเสือคนนี้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจทั้งหมดแล้วนะฮะ
นี้ยังอ้างถึงตัวละครอีกคนที่สารภาพออกมาแล้ว
ด้วยว่าใครบ้างที่มีส่วนร่วม
ซึ่งตัวละครทั้งสองคนนี้ได้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีการบันทึกเสียงเป็นคลิปไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว
อันนี้เพจเขากล่าวอ้างเอาไว้นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเราไปย้อนดูรายชื่อคนในบ้านกกอก
ผู้ชายที่มีตัวย่อสอเสือเนี่ย
ที่เคยให้ข้อมูลและมีความเชื่อมโยงกันกับคดีเนี่ย

คนที่หนึ่งพระอาจารย์สมบัติ
คนที่สองนายสมบัติอวนวัง
อันนี้คนที่ไปเจอศพน้องคนแรกคุณผู้ชม

อันนี้สอเสือที่ปรากฏในหมู่บ้านกกอก

มันแคบเข้ามาเรื่อยแหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งหากวิเคราะห์เนื้อหาจากเพจนะครับ
ก็จะเหลืออยู่เพียงคนเดียวที่เป็นนายสอเนี่ย

และเป็นคนที่ตำรวจเคยสอบปากคำก็คือ

ทีมข่าวได้คุยกับนายสอสัตยา

วันที่สิบสองหลังวันที่น้องชมพู่หายไปวันหนึ่งเนี่ยนะ

แล้วลุงคล้ายเนี่ยก็มาชวนให้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่กับลุงพล นะครับ ค่ะ
ประมาณสี่โมงเย็นนายสัตยากับลุงคล้ายมารอที่หน้าบ้านน้องชมพู่แล้ว
หลังจากนั้นสิบนาทีครับลุงพลก็ตามมา
แล้วก็พากันขึ้นไปหาน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
มุ่งหน้าไปแถวไร่มันสำปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่ ที่ขึ้นไปภูเหล็กไฟได้ครับ
ตัวเขาเนี่ยยังพูดคุยกับลุงพลอยู่เลยบอกว่า
เด็กไม่น่าจะขึ้นมาได้คนเดียวหรอก
ลุงพลก็ตอบกลับมาบอกว่าเด็กมาไม่ได้หรอกนะมาคนเดียวไม่ได้
จากนั้นเมื่อค้นนะฮะค้นหาก็ไม่เจอ
พยายามจะหาน้องชมพู่ก็หาไม่เจอ จึงชวนกันลงมาเพราะมันดึกแล้วตั้งสามทุ่มแล้วล่ะนะครับ ค่ะ
นายสัตยาเนี่ยบอกว่าไม่กังวลนะว่าจะเป็นนายสอตามที่เพจดังนั้นกล่าวอ้างถึง
เพราะไม่รู้ว่าจะฆ่าน้องชมพู่ไปทำไมแล้วก็ไม่ได้นั่งเฝ้าศพให้ใครทั้งนั้น
ตำรวจเคยมาสอบปากคำแล้วด้วยหลายครั้งเพราะว่าหลังจากเจอศพน้องชมพู่เขาก็ไปบวช
เมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมเป็นเวลาสิบห้าวันแต่ เขาบอกว่า เขาไม่ได้บวชหนีความผิดครับคุณผู้ชมครับ
ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าหนึ่ง เดือนหลังจากนี้เราจะรู้ว่าใครเป็นคนทำตัวจริงหรือเปล่า อะ อืม ใช่